อันนี้ที่เลยใช่ไหมไปหาเห็ดอะไรนะเห็ดระโงก
ที่ลำปางคุณผู้ชมมีคนไปหาเห็ดถอบ
เห็ดเพาะที่มัน อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เออเวลากัดเข้าปากไง เอ้ยปากขอปาก เออทำดิทำดิทำดิกล้องจับแล้ว อ่าเสียง

เป็นว่ามีชาวบ้านเข้าไปหาเห็ดถอบคุณผู้ชม
หาตั้งแต่พฤหัสสบดีที่ผ่านมา
หายไปเลยหายไปไหนไม่รู้สามวันแล้วคุณ
คุณผู้ชมจนกระทั่งเมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็ปูพรมค้นหา

ดูปฏิบัติการนี้หน่อยว่าเจอหรือเปล่าครับ

หลายวันด้วยพี่เบิร์ตนะนี่มีทั้งอะไรล่ะฝ่ายปกครองมีทหารมีเจ้าหน้าที่หน่วยไฟป่า

รวมตัวกันหาตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้ที่สำนักปฏิบัติธรรมตำบลล้อมแร็ดที่ลำปางครับ
หาคุณจำลองเขยกันอายุหกสิบสามปีท่านเป็นอดีตครูเกษียณราชการที่พลัดหลงป่าไป
ตอนไปหาเห็ดถอบในเขตอุทยานแห่งชาติแม่วะ
ลุงจำลองเนี่ยเข้าป่าไปกับเพื่อนอีกสองคนนะแล้วพลัดหลงกันเพื่อนเนี่ยออกมาได้
ออกมาแจ้งความมาแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ครับตั้งแต่เย็นวันพฤหัสบดี
ต่อมาช่วงสายเมื่อวานครับเอาละ เจอสัญญาณโทรศัพท์มือถือครับ
ปูพรมค้นหามีเดินเท้าก็มีนะแล้วก็มีบึนบึนขี่มอเตอร์ไซค์ออกตะเวนค้นหารัศมีกว่าสี่กิโลเมตร
จนกระทั่งช่วงบ่าย ช่วงบ่ายเจอไหมช่วงบ่ายเจอไหมเจอครับคุณผู้ชมฮะ
ไปอยู่ในพื้นที่อีกฝากหนึ่งของสรรเขาอะ แล้วห่างจากจุดที่เขาจอดมอเตอร์ไซค์ไว้สิบกิโลเมตร ค่ะ
โอ้โหพี่หลงไปไกลเลย อยู่ในพื้นที่ตำบลแม่มอกอำเภอเถินครับ
ลุงจำลองแกก็อิดโรยพอสมควรนะอ่อนแรงด้วยนะคุณผู้ชมดูเลยโอ้โหลุงจำลอง
เล่าให้ฟังว่าโอ้ยลุงอะหลงกับเพื่อนก็พยายามหาทางเดินออกจากป่านะ
แต่ยิ่งหาทางมันยิ่งหลงไปไกลเลยกลับทางเดิมไม่ได้แล้วก็เลยเดินไป
อย่างที่พี่เบิร์ตเคยบอกอะไรนะจะอยู่ตามแหล่งน้ำ อ่า ใช่ต้องเดิน ตามนั้น
เขาก็เดินไปเรื่อยตามลำห้วยครับแล้วก็ไปค้างคืนในป่าเอาแล้วพี่กินอะไรอะ
แล้วก็ดื่มน้ำในลำห้วยโอ้โหดีนะไม่ไม่ไปกินเห็ดมีพิษเอาข่าวมาสักครู่
จนกระทั่งได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านครับ
พอได้ยินปุ๊บรีบช่วยด้วยช่วยด้วยตะโกนขอความช่วยเหลือเลย
แล้วเจ้าหน้าที่ก็มาเจอครับก็เอาอาหารเอาเครื่องดื่มมามาให้ลุงจำลองแกได้กิน
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเถินจะได้ตรวจร่างกายหน่อย
พร้อมกันนี้ครับเจ้าหน้าที่เขาฝากเตือนชาวบ้านด้วยนะ
ที่จะชวนเข้าไปหาของป่าเก็บเห็ดป่าเนี่ย
ควรเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ครับ
คือไปเป็นกลุ่มดีอยู่แล้วแต่ว่าอย่าแยกตัวอย่าปลีกตัวออกไป
บางทีมันเพลินไงพอเห็นทางนี้เป็นแนวเห็ด
ก็เก็บไปเดินไปเดินไปหามาอีกทีเฮ้ยเพื่อนไปไหนแล้ววะ